สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
ภัยแล้งต้นฤดูร้อนแบบนี้ส่งผลกระทบอย่างแสนสาหัสต่อพี่น้องเกษตรกรนะคะ
ทั้งไม่มีน้ำใช้นะคะและศัตรูพืชก็บุกสวนกันด้วย
เราไปติดตามกันค่ะว่าพื้นที่ไหนต้องเฝ้าระวังกันบ้างนะคะ
ภาคกลางและภาคตะวันออกนะคะจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน
เพราะฉะนั้นเกษตรกรควรระวังศัตรูพืชจำนวนพวกปากดูดนะคะ
พืชและไม้ผลใช้น้ำอย่างประหยัดกันด้วยนะคะ
ภาคเหนือภาคอีสานมีอากาศร้อนในตอนกลางวันควรใช้น้ำอย่างประหยัด
เกษตรกรควรปลูกพืชระบบน้ำหยดใช้วัสดุเหลือใช้คลุมดินกัน
การระเหยของน้ำผิวดินนะคะ
ภาคใต้มีฝนบางแห่งอากาศร้อนในตอนกลางวัน
เกษตรกรระวังศัตรูพืชจำพวกปักดูด
ใช้พืชสวนและไม้ผลระวังการเกิดไฟป่านะคะ
และนี่คือผลกระทบของภัยแรงนะคะ
เราไปดูทวีปแอฟริกากันบ้างค่ะ
ตอนนี้ต้องเผชิญกับตั๊กกะแตนทะเลทรายบุกสวนนะคะ
เกษตรกรถึงกับคุมขมับเลยค่ะ
เล่นมาเป็นกองทัพแบบนี้เลย
ทำให้นักวิชาการออกมาคาดการณ์นะคะว่า
วิกฤตตั๊กกะแตนบุกสวนในแอฟริกาค่ะ
อาจจะทำให้แอฟริกาขาดแคลนอาหารได้
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาว สวัสดีค่ะ